มันเกิดเหตุรถชนระเนรนาศในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
เพราะเป็นการขับรถฝ่าฝนถนนลื่นแล้วก็ชนกันระนาวเลย
ทั้งเส้นวิภาวดีในเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองครึ่งอันนั้น ยี่สิบ คัน
นะครับแล้วพอตีสี่เนี่ยเกิดขึ้นที่เส้นสะพานใหม่คือพหลโยธินขาออกนะฮะ
แถวบริเวณตลาดยิ่งเจริญปรากฏว่าเหตุการณ์ที่ตลาดยิ่งเจริญเนี่ย

และตอนนี้มีการเปิดคลิปออกมาแล้วว่ารถคันไหนเป็นต้นเหตุนะครับ
เพราะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เขาเสียชีวิต
แต่รถเก๋งที่เป็นต้นเหตุขับมาอย่างไร
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันฮะ
นี่แหละครับคุณเห็นไหมฮะว่ารถเก๋งคันสีดำมันพลิกหงาย
ล้อชี้ฟ้าแล้วมันก็ถลายมาไกลมากขนาดนี้

รถเก๋งคันสีดำก่อนที่จะถลายมาตรงนี้นะครับ
คือเขาชนรถจักรยานยนต์คือบิ๊กไบท์ก่อนแล้ว อ่า

รถจักรยานยนต์นี่ฮะสีเขียวรถจักรยานยนต์นะ

และรถเก๋งสีดำขับมาเร็วมาก
ถนนลื่นนะครับฝนตกปล่อยแบบนี้
นี่ภาพอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นนะฮะ
ชนรถจักรยานยนต์จากนั้นก็เป็นมุมแรกที่เราให้ดูแล้วครับว่า
รถเก๋งก็หงายท้องล้อชี้ฟ้า
แล้วก็ถลายมาชนรถต่างนานา

รถกระบะสี่ประตูก็พุ่งขึ้นไปที่ทางเท้านะฮะ
เหตุการณ์สลดนี้นะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบ
คือนายวุฒิชัยแช่มน้อยอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปว่าเป็นเหตุน่าสลด
เพราะผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกำลังจะเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อน
ไปตั้งแคมป์กับเพื่อน
เพราะว่าการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ
แล้วก็การพบศพรวมถึงกระเป๋าที่ตกอยู่
ในกระเป๋าคือมีเสื้อผ้าและมีอุปกรณ์ในการตั้งแคมป์นะครับ
เพื่อนก็บอกว่ากำลังจะไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข

แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับคนขับรถเก๋งคันสีดำ
คือได้รับบาดเจ็บเดินออกมาจากรถพูดจาไม่รู้เรื่อง

เจ้าหน้าที่นำตัวขึ้นรถพยาบาล
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลเพื่อเข้ารับการรักษาตัว
แต่ทีนี้หลายคนก็มีการถามว่า
คนขับรถเก่งคันสีดำคนนี้ คือ ดื่มอะไรมาหรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดี
นะครับสารวัตรสอบสวนสนบางเขนก็เปิดเผยว่า
ตอนที่เกิดเหตุนะฮะ ผู้ก่อเหตุหรือว่าคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
ไม่ยอมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ครับทางตำรวจก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะฮะ
ส่งเรื่องให้โรงพยาบาลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ในกระแสเลือดซึ่งมันสามารถทำได้ใช่ไหมเป็นขั้นตอน
ก็ทีนี้ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์
แล้วก็ทีนี้ครับก็ต้องเรียกตัวของคนขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
มาสอบปากคำอีกครั้งถึงจะแจ้งข้อหงข้อหากัน
เพราะเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีคนตาย
ก็รอผลการตรวจเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์นะฮะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นในคลิปที่เพิ่งมีการเปิดเผยออกมา